วันนี้เป็นพาดหัวใหญ่ที่สุดในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
เพราะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุสยองเนี่ย
หัวไว้แบบนี้หนุ่มจอดซ่อมรถ
ถูกชนร่วงจากคู่ขนานลอยฟ้า
และมีภาพร่างของผู้ชายคนหนึ่งลอยละลิ้วลงมาจากคู่ขนานลอยฟ้า

ฉันเห็นคลิปนี้เขาแชร์กันในโลกโซเชียลเมื่อวานนี้

ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่เห็นเหตุการณ์

คุณผู้ชมจังหวะนี้ ละลิ้วลงมาแบบนี้ต่อหน้าต่อตา
ร่างคนนะไม่ใช่สิ่งของนะ

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
ที่ถนนบรมราชชนนานีทางคู่ขนาน
จู่เนี่ยค่ะผู้ชายคนที่เขาขับรถที่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถนี่นะคะ

แล้วก็มีรถกระบะที่ขับมาบนท้องถนนฝั่งเลนซ้ายสุดเนี่ยนะคะ

คือหล่นลงมาก็หนักแล้วเนี่ยทับร่างอีกนะคะ
คือตอนที่เขาลอยละลิ้วตกลงมาเนี่ย

เขามาเสียชีวิตถนนด้านล่างนะครับ
ค่ะแล้วก็จากการที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
เพราะว่าผู้ตายก็คือนายสุยจ่าพระเลนอยชาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยซ่อมรถอยู่บนทางคู่ขนานลอยฟ้า
คือจอดรถอยู่ตรวจเช็คเครื่องยนต์อยู่ด้านหน้ารถ

ยังมีกระบะอีกคันนึงมาชนต่อ
ทำให้แรงกระแทกจากการชนข้างบนเนี่ย
ทำให้ผู้เสียชีวิตกระเด็นตกลงมา
คือตัวของนายสุยจาเขาก็ขับรถมาตามเส้นทางแหละ
ถนนบรมราชชนนานีหรือว่าถนนลอยฟ้าเนี่ยนะครับ
รถของเขาเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับความร้อนมันขึ้น

คือบนบรมราชชนนานีไม่มีไหลทางให้จอดอยู่แล้ว
แต่ทีนี้รถมันเสียไปไหนไม่ได้ก็ต้องจอดรถข้างทางแบบนี้ใช่ไหมฮะ

เขาก็ไปเปิดฝากระโปรงหน้ารถเขาดูเพื่อไปดูหม้อน้ำ
แต่ในขณะที่เขาจอดรถและเปิดฝากระโปรงหม้อน้ำดูเนี่ยนะฮะ
รถคันหลังซึ่งเป็นรถเก๋งไม่ทันระวัง
เบรกไม่ทันก็มาพุ่งชนรถของเขาที่จอดเสียอยู่
และทีนี้ก็มีรถกระบะอีกคันหนึ่งก็มาพุ่งชนรถเก๋งซ้ำมาอีก

และตัวเขาที่อยู่หน้ารถตัวนายสุยจาเนี่ย
ก็เลยกระเด็นล่วงลงมาจากถนนบรมราชชนนานี
คือไม่รู้ไม่เห็นแหละว่ามีรถคันไหนตามมา
จนกระทั่งตัวเองกระเด็นลงไปข้างล่าง
แต่จุดจอดซ่อมรถมันอันตรายนะ

คราวนี้ก็ไปสอบถามนายพงวรวุฒิจันทนา

หลังขับรถไปส่งสินค้าย่านพุทธมนตรสาย๒

โดยใช้ถนนบรมราชชนนานีนี่แหละค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเพื่อนพนักงานที่นั่งข้าง
สังเกตเห็นว่ามีคนหล่นมาจากสะพาน

ก็เลยพุ่งชนเสียชีวิตนะคะ

ใช่ค่ะคุณแล้วก็ระยะทางจากด้านบนสะพาน
ลงมาข้างล่างประมาณสิบห้าเมตรเลยนะที่เขาบอก

เพราะอยู่ผู้ชายคนนี้ก็ตกลงมาหน้ารถเขา

พอเกิดเหตุแล้วก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์แจ้งเหตุให้ตำรวจมาตรวจสอบ
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
รวมถึงภาพจากวงจรปิดนะคะ
ก่อนจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาอีกครั้ง
ทางด้านพนักงานสอบสวนสนตลิ่งชัน
ก็ต้องรอการประสานจากพนักงานสอบสวนสนคู่ขนานลอยฟ้านะคะ

ข้างบนสอนอหนึ่งข้างล่างสอนอหนึ่ง
แล้วก็รถคู่กรณีนี้มีหลายคันนะครับ

แล้วก็รถเก่งที่มาชนรถกระบะที่มาชนท้ายต่อ
และรถกระบะที่ทับร่างผู้เสียชีวิตอีกข้างล่างเนี่ยนะครับ